แหมอย่างที่บอกไปว่าทุกวงการโดนผลกระทบกันหมดนะฮะ
ถ้าเราจะมายึดอยู่กับอาชีพเดียวเนี่ยไม่ได้แน่นอน
หมูเห็ดเป็ดไก่ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาแบบนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าปกติเนี่ย
หลายคนในวงการโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นนักรง
นักร้องเนี่ยปกติเนี่ยคว้าไมค์
ตอนนี้บอกเลยว่าขอถอดหน้ากากและโชว์ตำแหน่งใหม่

เริ่มกันที่นักร้องคนนี้เลยนะคะ
นักร้องหนุ่มเสียงดีขวัญใจสาวเลย
คุณแอร์แอร์เดอร์มูส
เออหลายคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
มากจริงคือปกติเนี่ยเราเห็นพี่แอร์เนี่ย

มีเพลงฮิตเพลงดังหลายเพลงเลยนะ
อย่างเพลงเจ็บที่ต้องรู้
แต่เจ็บที่ต้องรู้

เห็นมาสเท่บนเวทีเวลาโชว์คอนเสิร์ต
อีกหนึ่งบทบาทของหนุ่มแอร์ที่น้อยคนจะรู้

เจ้าตัวมานั่งแท่นเป็นหนึ่งในผู้บริหาร

แล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีข่าวใหญ่ออกสื่อด้วย
ว่าที่โรงงานของคุณแอร์นี่นะคะ

ขอให้โรงงานเนี่ยดังปัง
ผลิตสินค้าแทบไม่ทันเลยนะคะ คนถัดมา
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะอดีตนักร้องหนุ่มวงบอยแบนด์ย่านลาดพร้าวนั่นก็คือฟลุ๊กจิระนะคะตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกสองไปแล้วพักหลังๆนี้นะคะหนุ่มฟลุ๊กเขาไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงสักเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยยังมีให้ติดตามอยู่งานละครอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้
คุณฟลุ๊กเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารธุรกิจมากมายเลยนะ
โดยเฉพาะคลินิกเสริมความงามธุรกิจน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
เรียกได้ว่าหนุ่มฟลุ๊กเนี่ยขอลุยบทบาทนักธุรกิจแบบทุ่มสุดตัวค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเอาไว้นะบอกว่า
อยากประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเหมือนนักธุรกิจเก่งหลายท่านในเมืองไทยนั่นเองนะคะ

ปิดท้ายคนนี้แหมเชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ
อดีตนักร้องบอยแบนย่านรัฐพร้าวเช่นกันนะครับ
นี่คุณเชนธนานักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคุณพ่อลูกสองแล้ว
เชื่อว่าตอนนี้ใครเปิดทีวีก็จะเห็นหนุ่มคนนี้
มาพร้อมกับสินค้าของแบรนด์คุณภาพเขาเป็นภาพจำคุ้นตากันเลย
แล้วก็ต้องบอกว่าการผันตัวมาลุยธุรกิจอาหารเสริมครั้งนี้ของพี่เชนธนานี่นะ
กลายเป็นที่จดจำในฐานะผู้บริหารได้เป็นอย่างดีเลย
ส่วนสำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือกับลูกค้าก็นั่นแหละค่ะ
บอกเลยว่าสินค้าดีคุณภาพของเขาว่าไปแล้วหลายคนเนี่ยชื่นชมในตัวเขาด้วยนะครับ
ก็ปังปังปังทุกท่านเลยนะคะสุดยอดเออ
แต่ละคนนะคะก็มีความสามารถทางด้านธุรกิจนะคะ

แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าว่างพอจะมีเวลาทำเพลงให้เราได้ฟังอีกอะ
ก็ยินดีนะคะเรียนเชิญนะคะท่านประธานบริษัททั้งหลายจ้ะ